ช่วงนี้มาดูบรรยากาศการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นการลงรายมาตราค่ะ
โดยที่ประชุมนะคะกำหนดวาระนายกรัฐมนตรีห้ามดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน แปด ปีนะคะ
ส่วนผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องได้รับการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองที่ได้สสไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสสทั้งหมดนะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศเรื่องนี้เพิ่มเติมจากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
นอกสถานที่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับโดยวันนี้เป็นการพิจารณาในหมวดขององค์กรอิสระ
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับในวันนี้เป็นการเป็นการพิจารณาในหมวดองค์กรอิสระนะครับที่ประกอบด้วยปปชผู้ตรวจการแผ่นดินกกตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติโดยมีสาระสำคัญนะครับที่มาและวาระการดำรงตำแหน่งขององค์กรอิสระโดยเฉพาะกกตนะครับที่จะบัญญัติให้มีจำนวน

รครับ การใช้จ่าย งบประมาณหรือกำหนดโครงการที่จะต้องได้รับความเห็นชอบ จากนักการเมืองเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ผิดกฎหมาย ในส่วนนี้ กรทจึงกำหนดให้
บุคคลใดก็ตามซึ่งรวมถึงคณะรัฐมนตรี ถ้าหาก
รู้เห็นในการแปร
ญัตติเพื่อให้มีการเพื่อให้นักการ
เมืองเพื่อให้สสสวมีส่วนในการ ใช้
ได้กำหนดมาตรการใหม่นะครับส่วนที่
เกี่ยวกับการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ

คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่วมด้วยก็จะให้พ้นตำแหน่งทั้งคณะ
โดยให้สารรัฐธรรมนูญนั้นเป็นผู้ชี้ขาด
ขณะที่มานายกรัฐมนตรีนั้นยังคงเปิดช่องให้พรรคการเมืองเสนอชื่อบุคคลเป็นสส

โดยกำหนดให้เสนอได้พักละสามรายชื่อ
แต่ถ้าพักการเมืองนั้นเสนอซ้ำก็จะให้ถือว่าชื่อนั้นนั้นโมคะ
ขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทนั้นยืนยันว่าร่างรัฐธรรมนูล
แม้จะกำหนดให้ผู้ที่เป็นสว ต้องห้ามมีบุพการีคู่สมรสหรือบุตรเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ไปลงสมัครสอสอและได้เป็นสอสอ
ก็จะให้สวนั้นพ้นสมาชิกภาพทันทีนะครับ

แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่ายังอยู่กินแบบคู่สมรส
ก็จะถือว่าคุณสมบัติสวนั้นขาดโดยสิ้นเชิง
นะครับ กรทนั้นก็ตั้งเป้านะครับว่าวันนี้จะพิจารณาในหมวดขององค์กรอิสระให้แล้วเสร็จนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังตลอดการพิจารณาด้วยครับ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
ขอบคุณคุณนำโชคนะคะ ก็เหลืออีก สาม วันเท่านั้นนะคะ
สำหรับการลงรายมาตราของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ